ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นประเด็นดราม่าเรื่องของที่จอดรถ
แต่มิวต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าข่าวนี้แตกต่างจากข่าวอื่นที่เคยเล่าไป
เพราะเป็นประเด็นดราม่าที่จอดรถที่รัฐสภาค่ะ
คือมีผู้หญิงคนนึงต้องไปทำธุระที่รัฐสภา
วนหาที่จอดรถมันไม่มีที่จอดเลยพี่อุ๋ย

ถูกต้องแล้วมีเจ้าหน้าที่เหมือนแบบไปเปิดแผงกั้นให้เธอจอด
เธอก็เข้าจอดเธอไม่รู้หรอกมันเป็นช่องจอดของสอสอคนหนึ่ง
กลายเป็นว่าสอสอคนนี้ไปด่าตำรวจสภา
พูดประมาณว่าเธอทำผิดนะทำความผิดไปจอดทับที่
สสโอ้โหวุ่นเลยคุณผู้ชมลองดูค่ะ
นี่ก็มีธุระที่ต้องเข้าไปรัฐสภาสถานที่อันทรงเกียรติใช่ปะ
ที่จริงมันก็ให้ประชาชนเข้าได้ทั่วไปแหละ
แต่ที่จอดรถคือแน่นมาก
ก็วนอยู่ประมาณสามรอบ
จนมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งโบกมือแล้วก็เปิดแผงกั้นให้ลงมา
ฉันตกใจฉันโดนใบสั่งแล้วก็โดนล็อกล้อ

ตำรวจก็เลิ่กลั่กแกแล้วบอกว่า อื

ก็บอกสส พรรค ชื่อ
แล้วบอกให้ฉันเอาบัตรประชาชนให้ให้ฉันไปเดินถ่ายเอกสาร
แกฉันไปเดินถ่ายเอกสารทุกที่แต่มันไม่มีใครให้ฉันถ่าย
เพราะเขาไม่มีที่ฉายเอกสาร ตอนนี้ฉันก็เริ่มขึ้นใช่ไหม
บอกว่าให้โทรหาสอสอคนนั้นลงมาคุยกับฉันเลย
มันมีปัญหาอะไรกับที่จอดรถขนาดนี้ใครจะไปรู้
ฉันไม่ได้มีเจตนาไม่ดี สรุปตำรวจนางก็ไม่โทร
และตอนออกมาเอารถคือทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
โดนสอสอคนเนี้ยด่าระนาว
นี่แหละค่ะเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
แต่อาคารรัฐสภาอย่างที่พี่อุ๋ย บอก เรื่องเกิดขึ้นตอน อาทิตย์ที่

แหละว่าปัญหา ที่จอด รถเนี่ย โอ้โห ที่จอดรถมันไม่พ ที่ก็มีกิจกรรมต้อง เข้าไป รัฐสภา
ก็สสสวเจ้าหน้าที่ผู้ติดตาม
ใช่พี่อุ๋ยคนโอ้เยอะแยะไปหมด
จะเป็นที่จอดรถของสอสอเฉพาะในวันที่มีประชุมสภานะคะ
ก็จะมีป้ายบอกชัดเจนว่าเป็นที่จอดรถสำหรับสอสอ
แต่มันเป็นดราม่าก็เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะที่เป็นเจ้าของคลิปนะคะ
เธอบอกว่า เธอไป ทำธุระยี่สิบสี่ มกราคม วนหาที่ จอดรถ นานมาก นี่ก็มี ธุระที่ ต้องเข้าไปรัฐสภาสถานที่อันทรงเกียรติใช่ปะที่ จริง
ตามคลิปที่บอกวนสามรอบไม่มีที่จอดสักที
จนมีคนมาเปิดแผงเหล็กกั้นให้เธอเข้าจอดที่ช่องจอดรถช่องหนึ่ง
เธอบอกเธอไม่รู้จริงว่าเป็นที่จอดของใคร
ไม่รู้หรอกว่าเป็นที่จอดของสอสอ
มันเป็นที่จอดรถประจำของสอสอชื่อย่อชอช้างค่ะ
พอเธอเสร็จธุระกำลังจะกลับอ้าวโดนล็อกล้อ
โดนเขียนใบสั่งตำรวจสภาบอกตำรวจโดนด่าเละเลย
ว่าเธอก็ไม่รู้ว่าเป็นช่องจอดของสอสอ
ก็มีคนเปิดแผงเหล็กให้เธอก็จอด
แล้วเธอก็ต้องวุ่นไปหาที่ถ่ายเอกสาร

เธอก็เลยงงว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยเนี่ยนะกับไอ้แค่เรื่องที่จอดรถเนี่ยนะ
บอกว่าก็ไปค้นประวัติสอสอคนนี้นะคะ
เคยเป็นข่าวเรื่องของการเอารถไฟฟ้าไปจอดชาร์จแบตหน้าอาคารรัฐสภา
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามเรื่องนี้
ไป ที่เรือตรียุทธนาสัมเภา เงินที่ ปรึกษาด้าน กฎหมายนะคะมันมีเก้าอี้ มีโต๊ะประม
ในฐานะโฆษกประจำสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
ก็ได้ข้อมูลมาว่าคือถ้าเป็นวันธรรมดาค่ะ
ประชาชนสามารถเอารถเข้าไปจอดได้ปกตินะคะ
แต่ถ้าเป็นวันที่มีการประชุมสภาผู้แทนราษดร
เจ้าหน้าที่จะนำแผงเหล็กไปกั้นสำรองที่จอดรถให้กับสส
ไปถึงผู้ติดตามเพราะว่าที่จอดรถมันจำนวนจำกัดจริง
ยืนยันว่าทั้งสมาชิกรัฐสภาสื่อมวลชนประชาชน
ต้องวนหาที่จอดไม่ต่างกัน เพราะที่จอดมันน้อยมากอืม
ส่วนกรณีเนี้ยที่ผู้หญิงเจ้าของคลิปออกมาให้ข้อมูลนะคะ
ก็เหมือนกับว่าคนมายกแผงกั้นออก ให้ไปจอดเนี่ยตรวจสอบแล้วว่าครับ
คือคนที่ยกแผงไม่ใช่ตำรวจ
ไม่ใช่ตำรวจของทางสำนักเลขาธิการหรือตำรวจ สภา ไม่ได้เล่าคดียุ่ง
แต่เป็นคนขับรถของคนที่ไปติดต่อราชการไปทำธุระที่รัฐสภา
เขาเห็นใจผู้หญิงท่านนี้ที่วนหาที่จอดรถอยู่นานแล้วไม่มีที่จอด
เขาก็เลยหวังดีเอาแผงกั้นออกแล้วให้เธอไปจอด
แต่คนที่เอาแผงกั้นออกไม่ใช่ตำรวจสภา
คือยกแผงกั้นให้กันเองเป็นคนเป็นบุคคลที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของสภาเขา
ก็คือเป็นแค่คนไปทำธุระที่สภาเหมือนกันแล้วเห็นใจเธออย่างนี้ค่ะ
แต่ฝั่งผู้หญิงเธอบอกเธอก็ไม่รู้หรอกเห็นมีคนยกเหล็กให้เธอแผงกั้นเธอก็จอด
ทีนี้ส่วนเรื่องที่ตำรวจไปล็อกล้อไปแบบโอ้โหจะขอบัตรประชาชน
ต้องไปถ่ายเอกสารอะไรแบบเนี้ยครับก็ได้รับคำยืนยันมาว่า
ตำรวจสภาไม่ได้ไปกลั่นแกล้งอะไรเธอไม่ได้ต้องเสียค่าปรับอะไร
เพียงแค่ว่าเตือนเตือนเรื่องของการห้ามจอดรถอะไรแบบนี้

ที่จอดรถของรัฐสภาแห่งใหม่เนี่ย ก็ต้อง เรียนตรงๆว่ามีอยู่จำนวนจำกัดนะครับอาจจะต้องใช้เวลาในการวนรถนิดหนึ่งไม่ใช่เฉพาะในส่วนของประชาชนอย่างเดียวนะครับข้าราชการเองเนี่ย
ก็จะเห็นแม้กระทั่งสื่อมวลชนนะครับบางทีมามีที่จอดรถเรามาแล้วไม่หาที่จอดรถไม่ได้ก็จะวน ก็จะวนอยู่แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็จะจะสามารถจอดรถได้
ผมว่าไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ย
เขาก็ปฏิบัติตามหน้าที่ความรับผิดชอบตามที่ระเบียบ
หรือกฎหมายกำหนดอำนาจหน้าที่ของเขาไว้ไว้อยู่แล้วนะครับ แหมก็อยากจะคุยกับสสตัวย่อชอช้างท่านนี้เหมือนกันนะคะทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปหานะคะคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเรามีเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวของสสคนนี้ แต่ติดต่อไม่ได้ไม่แน่ใจเปลี่ยนเบอร์ไปหรืออย่างไรพี่อุ๋ยเพราะเขาบอกว่าไม่มี ครับ